เป็นพ่อคนนี้อารวาสอยู่ในพื้นที่ชุมชนใหญ่เลย ใช่ค่ะ
เพราะตามหาลูกชายวัยเก้าขวบไม่เจอก็เลยหาว่าชาวบ้านนี่แหละ
เป็นพวกลักพาตัวไป เอาแล้วหาว่าชาวบ้าน
แต่ทำไมเอามีดจะไปไล่ฟันเจ้าหน้าที่
ทำไมเอาระเบิดไปปลาเจ้าหน้าที่แบบนี้ล่ะคะ
แจมือแจมือแจมือ เอาดิ ไปกุญแจมือไปกุญแจมือ แม่งมึงเดี๋ยวเลย ลูกเขา
มีคุณผู้ชมในการสยบผู้ชายคนนี้

นี่ตำรวจสภเมืองร้อยเอ็ดเนี่ยนะคะก็เอาอุปกรณ์
ทั้งหมดไปแล้วก็ไปที่ชุมชนหน้าแน่นอยู่ข้างวัดสระแก้วในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดค่ะครับ
แล้วผู้ชายคนที่ว่าน่ะคือนายวัชรศักดิ์บุญศรีโรธหรือว่าในแจ๊ค
อุ้ยเขาถือมีดอยู่นะมีมีดทั้งมีดพระมีดปลายแหลมอะค่ะ
เจ้าหน้าที่เกลี้ยกล่อมเอาแต่ว่าในแจ๊คเนี่ยก็เหมือนกับว่าแกว่งมีดไปมา
จะเอามีดไล่ฟันเจ้าหน้าที่แล้วคว่างเหมือนกับระเบิดใส่เจ้าหน้าที่ด้วยดูสิ
มันเป็นวัตถุก้อนกลมสีดำ
เออแล้วเจ้าหน้าที่เอามาหมดเลยค่ะเมื่อกี้เหล็กง่ามใช่ไหมมีปืนไฟฟ้า
แล้วก็บอกให้แจ๊ควางอาวุธวางมีดวางมีดแต่สุดท้ายแจ๊คไม่ยอม
นี่เจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องเอาปืนไฟฟ้าเนี่ยยิงช็อตไปแล้วก็เอาเหล็กง่ามไปคุมตัวนี่

แต่จริงแล้วเนี่ยโอ้โหชาวบ้านภาวะทั้งวันเลยเมื่อวานนี้นะฮะ
ชาวบ้านแจ้งเหตุให้ตำรวจทราบ
ว่าผู้ชายคนนี้คุ้มคลั่งถืออาวุธมีดพระและมีดปลายแหลม
ไล่ละลานชาวบ้านก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ชุดสายตรวจเนี่ย

เจ้าหน้าที่เห็นท่าไม่ดีก็ต้องนำกำลังเสริมมาแล้ว
เพื่อเจรจาให้สงบสติอารมณ์นะ
แต่ผู้ชายคนนี้ไม่ยอมเจรจา
ว่างสิ่งของคล้ายลูกระเบิดปิงปองขนาดใหญ่
ใส่เจ้าหน้าที่ดีมันไม่ตุ้มตั้ม
แต่เจ้าหน้าที่ก็หลบกันจ้าละวันเลยนะคุณนะ

ข้างในบรรจุด้วย

ห่อด้วยพลาสติกสีดำนะฮะแต่ตอนนั้นตำรวจไม่แน่ใจว่ามีดินปืนหรือไม่นะฮะ
ตำรวจรีบเอาน้ำมาราดให้มันดับไว้ก่อนแล้วสุดท้ายเอาไปตรวจสอบดูนะครับ
นี่คุณผู้ชมตำรวจก็แตกตื่นกันยกใหญ่เลยนะฮะ
ส่วนผู้ชายคนนี้ที่อลวาดอยู่ในชุมชนเพราะอะไรคุณ
คือเขาหาตัวลูกชายวัยเก้าขวบชื่อน้องธนากรลูกชายเขาไม่เจอ
หาตั้งแต่เช้าจนค่ำนะฮะเขาเลยหลอนคิดว่ามีคนปองร้ายและลักพาตัวลูกชายไป
ถือมีดออกตามหาลูกชายและเชื่อว่าชาวบ้านแถวนี้แหละเป็นพวกลักพาตัว
ลักพาตัวลูกชายผมไป ก็เลยเอามีดมาข่มขู่ชาวบ้านใช่ค่ะ
บอกว่าคืนลูกชายผมมาคืนลูกชายผมมาชาวบ้านงงบอกว่าโอ๊ยไม่มีใครเอาลูกชายคุณไปเลย
ก็นี่ไงขณะตอนที่ตำรวจจับตัวเขาได้เขาก็พูดจาวกวนแบบนี้แหละ
ว่ามีคนเอาลูกไปหาลูกไม่เจอเนี่ยมีคนลักพาตัวไป

ใช่ค่ะนี่ตำรวจนะคุมตัวในแจ็คคนนี้เนี่ยนะคะ
ก็ไปสอบสวนรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างแต่ที่แน่ตรวจฉี่ก่อนเลย
พอตรวจฉี่ปรากฏว่าอ้าวฉี่ม่วงมีสารเสพติดค่ะ
ทีนี้ก็ต้องโดนแหละทั้งเรื่องของทำตัววุ่นวายเนาะ
ทำร้ายเจ้าพนักงานแล้วเรื่องของการเสพยาเสพติด
แต่ประเด็นลูกชายตกลงลูกชายมีจริงใช่ไหม
เพราะว่ามีคนถามว่าเขาหลอนคิดว่ามีลูกชายหรือเปล่า
เขาหลอนคิดว่ามีคนลักพาตัวลูกชายไปหรือเปล่า
แล้วลูกชาย มีจริงไหม มี มีลูกจริงค่ะ เออ เขาบอกว่า มี
ใช่แต่ตอนนี้ลูกเขาก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนเหมือนกัน
ทีนี้ทีมข่าวของเราตำรวจเองก็ต้องตามต่อแล้วครับ
ว่าลูกชายของผู้ชายคนนี้ไปอยู่ไหนไปอยู่บ้านญาติอะไรหรือเปล่า
คือมันก็ต้องแยกเป็นสองเรื่องนะสำหรับตัวในแจ๊คก็ดำเนินคดีไป
แล้วลูกในแจ๊คเด็กชายวัยเก้าขวบที่นายแจ๊คบอกหาย
อันนี้ก็ต้องหาเหมือนกัน สองเรื่องที่ตำรวจต้องทำเลยนะคะเออ